คุณผู้ชมครับผมจะพาขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันอีกสักรอบนึง
วันนี้กล้วยแปลกเป็นของผม
ไม่ได้แปลกแบบเดิมแปลกแบบไหนหัวเขียว

ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าไม่ใช่กล้วยหอมแต่เป็นกล้วยป่าครับ
เครือมาหลายสิบหวีเลยนะ
แล้วมันความยาวของมันคุณผู้ชม
ห้อยย้อยลงมาเกือบสองเมตร

กล้วยป่าแปลกอ่าอ่า
นะฮะดูคล้ายพญานาคเลยนั่นเขาว่างั้นนะครับ
อยู่ที่บ้านเลขที่สองหมู่หกบ้านบ้านกู่แดง
ตะบนหนองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
นายประสิทธิ์ชูดวงนะครับเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ที่ผ่านมากล้วยต้นนี้น่ะออกผลออกมาตามปกตินะฮะ
แต่คราวนี้เนี่ยออกมาเนี่ยเครือมันยาวนะ
แล้วปลีเนี่ยมันรูปร่างแปลกตา
ดูไปดูมาเขาบอกว่าเหมือนพญานาคเลื้อย

นี่แหละครับชาวบ้านเห็นก็เชื่อว่าโชคลาภต้องมา

ดูกันต่อเลยค่ะเจ้าพ่อเสือ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวที่จะลงมาประทับ
แล้วต้องดูเลขปลายประทัดด้วย
เอาดูกันเมื่อวานนี้สารเจ้าพ่อเสือนะคะ
ที่คลองขลุงกำแพงเพชรชาวบ้านเนี่ย
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันไหว้
เจ้าพ่อเสือประจำปีเพราะว่ามันหมดเทศกาลกินเจแล้วใช่ไหมคะครับ
เขาก็จะมีการถวายเครื่องไหว้อาหารข้าวหวานผลไม้เชิดสิงโตแบบนี้ค่ะ

หญิงร่างทรงของเจ้าพ่อเสือมีอาการแบบนี้นี่คุณผู้ชมดู
เหมือนกับโดนสิงแล้วเขาหัวเราะเออเขาหัวเราะดังลั่นเลยคือเหมือนกับดีใจรับรู้ว่าลูกศิษย์ลูกหามาทำพิ
เคารพอะค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเนี่ยคืออาการของเจ้าพ่อเสือ นอกจากนั้นในพิธีจุดประทัดถวาย สองหมื่น นัด ช่วงนั้นร่างทรงผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นไปเล่นประทัดที่ดัง อย่างเงี้ยค่ะ ครับ อุ๊ย นี่ไง
ชาวบ้านนี่บอกว่านี่นี่นี่นี่คือเจ้าพ่อเสือแน่ๆเพราะว่าเจ้าพ่อเสือชอบประทัด ทีนี้พอสิ้นเสียงประทัดแล้วขอดู
ลาภตามความเชื่อครับแหม่มันใกล้สิบหกแล้วสิ ร่างทรงขวัญใจชาวบ้านอย่างอาจารย์เริงยมโลกครับ มาทำพิธีขอเลขเด็ดให้ หยดน้ำตาเทียนสีแดงอืม
ลงในขันน้ำมนต์ห้องมนต์เป็นภาษาเขมรชาวบ้านฟังออกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่นี่ฮะอันนี้เห็นชัดแน่นอนครับ อะดูเอาเองฮะแปดห้าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดชาวบ้านยังบอกว่ามีสิ่งน่าอัศจรรย์

ชัดเป๊ะไม่ต้องไปจุดทูบ ไม่ต้องไปจุดทูบฉันเห็นแล้วแต่บางคนบอก